สบู่สมุนไพรอะไรจะทำได้ขนาดนี้

ฝ้ากระหาย
สระผมแล้วสีผมของคุณจะอ่อนลงกลายเป็นสีน้ำตาล

แล้วยังใช้เป็นครีมกันแดดได้อีก

ทำอะไรได้สารพัดประโยชน์จังเหรอ

คุณผู้ชมใช้สบู่ที่มีสรรพคุณที่ผมได้พูดไปอยู่หรือเปล่า
ถึงกรณีที่ผู้ใช้สื่อออนไลน์จำนวนมากแชร์ข้อมูลสบู่ผสมสมุนไพรยี่ห้อหนึ่ง
ที่โฆษณาว่ามีสรรพคุณหลากหลายสามารถลอกหน้าผลัด ผลัดเซลล์ผิว
ฝ้ากระหายนะสระผมก็ได้สีผมจะอ่อนลงกลายเป็นสีน้ำตาล
คุณไม่ต้องไปโกรกผมเลยแล้วก็ยังใช้เป็นครีมกันแดดได้ด้วย
โดยพบว่าต้นทางคลิปวิดีโอดังกล่าวมาจากงานอีเวนต์ในโรงแรมแห่งหนึ่งนะครับ
ที่จังหวัดปัตตานี เมื่อตรวจสอบทราบว่าผู้ผลิตเนี่ย
อยู่ในพื้นที่อำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
พบว่าสถานที่ผลิตสอดคล้องตามหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขการผลิต
และนำเข้าเครื่องสำอาง สูตรตำรับตรงตามที่จดแจ้งแต่ฉลาก
แต่ฉลากไม่ถูกต้องก็เลยเปรียบเทียบปรับไปเบาหกหมื่นบาท
แล้วก็เก็บตัวอย่างผลิตภัณฑ์ส่งตรวจวิเคราะห์
สำหรับสถานที่จัดจำหน่ายนะครับได้ประสานสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรี
ลงพื้นที่ตรวจสอบพบฉลากมีการแสดงข้อความที่อาจก่อให้เกิดความเข้าใจผิด
ในสาระสำคัญเกี่ยวกับเครื่องสำอางครับ
มีโทษจำคุกไม่เกินสามเดือนปรับไม่เกินสามหมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
และเก็บตัวอย่างผลิตภัณฑ์ส่งตรวจวิเคราะห์ รวมทั้งปิดกั้นโฆษณาทางสื่อออนไลน์ อย.เตือน
เตือนประชาชนอย่าหลงเชื่อซื้อมาใช้เพราะเป็นการอวดอ้างสรรพคุณเกินจริง
โดยบอกว่าจะใช้รักษาสิวฝ้าทำลายเชื้อแบคทีเรียกระตุ้นการสร้างเซลล์ใหม่
เป็นการอ้างและโอ้อวดทั้งหมดเพราะสบู่จัดเป็นเครื่องสำอาง
มีวัตถุประสงค์เพื่อทำความสะอาดผิวหน้าผิวกาย โดยใช้แล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาด
แต่โฆษณาที่โอ้อวดเกินจริงลักษณะนี้อาจมีอันตรายจากการลักลอบใส่สารต้องห้าม
หรือสารที่เป็นอันตรายแนะนำว่าเมื่อซื้อเครื่องสำอางมาแล้วควรทดสอบการแพ้ก่อนนะ
เพื่อความปลอดภัยของท่าน อาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์นะครับ
อาจารย์คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโพสต์ในหน้าเพจบอกว่า
ไม่ควรเอาสบู่เอานี่เหรอนี่หน้าที่เขาใช้เหรอ

โอ้ยล่อเออผลัดจริงๆด้วยแต่ผลัดแบบนี้ไม่ไหวอะ
ไม่ควรเอาสบู่สมุนไพรมาลอกหน้า
เพื่อให้ผิวหน้าลอกใช้เวลาตั้งแต่สองสัปดาห์หรือเป็นเดือน
เพราะเชื่อว่าพอหน้าลอกแล้ว
จะผิวใสไร้ฝ้ากระจุดด่างดำนะจะหายมั้งน่ะ
บางคนใช้ทาแผลทาเป็นกันแดด รักษาโรคผิวหนัง
รักษาฤทธิสีดวงทวารโอ้มันจะครอบจักรวาลอะไรขนาดนั้น
แล้วเมื่อตรวจสอบพบว่าเลขจดแจ้งน่ะ
เป็นผลิตภัณฑ์สบู่ที่ใช้รักษาผิวหน้าผิวกายแล้วล้างออก
ไม่ได้ให้พอกเพื่อผลัดผิวรักษาสิวถือว่าผิดวัตถุประสงค์

และการลอกผิวด้วยวิธีดังกล่าวเป็นการลอกผิวนะครับ
ที่เป็นหนังกำพร้าส่งผลให้ผิวหน้าคุณจะบาง
แล้วไวต่อสิ่งเหล้าแล้วคราวนี้คุณจะเป็นฝ้าเป็นกระอีกนะครับ
เจ้าของผลิตภัณฑ์แจ้งว่าได้ทำสบู่มาห้าปี
พัฒนามาจากสมุนไพรนะครับได้รับความนิยมในภาคอีสาน
ตามตำรับโบราณนะครับที่นำสมุนไพรเนี่ย
มาฝนกินถอนพิษได้ด้วยแล้วเอามาผลิตสบู่
ใช้ชำระร่างกายให้สะอาดไม่ควรมาใช้พอกหน้าตามคลิปรีวิวอ้าว
ผลิต เป็นการใช้ผลิตภัณฑ์ผิดวัตถุประสงค์ของสบู่นะครับ
ก็ได้ทำลายกล่องสบู่ที่ระบุตามคุณสมบัติของสมุนไพร
ไม่ใช่เป็นคุณสมบัติของสบู่ตามที่ออยแจ้งแล้วนะครับ
คุณผู้ชมที่ใช้อยู่หรือคิดจะใช้ก็ต้องตัดสินใจครับ

ทำให้สีผมอ่อนลง ผลัดเซลล์ผิวฝ้ากระหาย โอ้โห

กระตรง เนี้ย หายอ๋อ กระ หายไป ดอมเอาเอาสักก้อนไหมล่ะกระเออแล้วก็หาย เออ